วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ มีหลายวาระสำคัญค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือการพิจารณาเกณฑ์การจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลให้กับประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บ
จากเหตุการณ์ที่ระเบิดขึ้นนะคะที่แยกราชประสงค์เมื่อปีที่แล้วนะคะ
อีกหนึ่งวาระค่ะคือการขยายเวลาชำระหนี้สินเชื่อตามโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญค่ะ
นอกจากการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บนะครับวันนี้รัฐบาลเองยังเตรียมพิจารณามาตรการช่วยเหลือเกษตรกร
ประชาชนผู้มีรายได้น้อยรวมไปถึงผู้ประกอบการภาคธุรกิจครับ
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
จากสามกระทรวงห้ากิจกรรมหลัก โดยกระทรวงวัฒนธรรมจัดกิจกรรมรณรงค์
เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา
ซึ่งนายกรัฐมนตรีนั้นได้เขียนเชิญชวนคนไทย
ขอให้ทุกคนนำไปสู่การปฏิบัติบ้านเมืองสังคม

นอกจากนั้นนะครับนายกรัฐมนตรียังได้เดินเยี่ยมชมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระบรมโอลสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา

และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์

เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพัน
ซึ่งจะมีการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติเรื่องรามเกียรติ์
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมที่โรงละครแห่งชาติครับ
ขณะที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จัดบูธโครงการบ้านเคหะประชารัฐ
ที่จะจูงใจให้คนที่มีรายได้น้อย
มีกำลังในการซื้อบ้านราคาถูก
แบ่งเป็นโครงการบ้านพร้อมอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด โครงการ
โครงการที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างอีก หกสิบ โครงการ

ให้กระทรวงไปคิดหาวิธีนำบ้านเก่าไปแลกบ้านใหม่
เพื่อรองรับประชาชนที่จะมีฐานะดีขึ้นในอนาคต
ในส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้น
เป็นเจ้าภาพในการจัดงานตลาดครองพดุงกรุงเกษม
ซึ่งวันนี้หน่วยงานก็ได้นำผลงานมาจัดแสดงจำนวนมากนะครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์เก้าอี้ที่ทำมาจากไม้สัก
ซึ่งนายกรัฐมนตรีนั้นได้ทดลองต่อขาเก้าอี้ด้วยตัวเอง
จากนั้นชาวบ้านเจ้าของโครงการก็ขอให้นายกรัฐมนตรี
นั่งเก้าอี้เพื่อทดสอบความแข็งแรงครับ
นายกรัฐมนตรีก็ลงไปนั่งอย่างเต็มใจ
พร้อมพูดหยอกล้อด้วยว่าประชาชนสั่งผมได้อยู่แล้ว
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
กล่าวถึงการจัดตั้งศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อย
ที่จะเข้ามาสนับสนุนการดำเนินการในช่วงที่มีการลงเสียงประชามติร่างรัฐ ร่างรัฐธรรมนูญครับ
ว่าเป็นการตั้งศูนย์ขึ้นตามปกติไม่ได้เชิญฝ่ายการเมืองเข้าร่วมด้วย
และไม่ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อปิดกั้นการแสดงความเห็นของใคร
ซึ่งในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ก็จะมีการประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์
กับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศอีกด้วย
สั่งไม่ได้นะ ต้องทำไปตามกฎหมาย คงไม่มีใครไปหาเรื่องที่จะต้องผิดกฎหมาย มันไม่มีใครจะไปสั่งได้ในจังหวัดว่าใครเป็นใครหรอกนะ มันมีจุดเดียวที่ยืนได้และไม่มีใครว่าได้ คืออยู่ด้วยความเที่ยงธรรมตามอำนาจหน้าที่ ส่วนวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ครับกระ
กระทรวงสาธารณสุขเตรียมเสนอหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยา
ให้กับประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บ
จากเหตุระเบิดที่แยกราชประสงค์

ตามสิทธิประกันสังคมและส่วนเกินจากสิทธิ์ดังกล่าวนั้น
ก็จะสามารถเบิกค่ารักษาได้เต็มจำนวนตามจริงครับ
ส่วนชาวต่างชาติที่ส่วนใหญ่เดินทางกลับไปรักษาตัวที่ประเทศบ้านเกิดแล้ว
ก็จะมีการจ่ายเงินชดเชยแบบเหมาจ่าย
กรณีทุพพลภาพจำนวน สามแสน บาท

ซึ่งหลักเกณฑ์ดังกล่าวที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
จะพิจารณาให้ใช้เป็นหลักเกณฑ์กลาง
หากเกิดสถานการณ์ในลักษณะเดียวกันขึ้นอีกในอนาคตครับ
สำหรับมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรและภาคเอกชนนะครับ
ก็ได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในช่วงบ่ายวันนี้
ซึ่งยังคงเป็นเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับเจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล ครับ ขอบคุณคุณเจนศักดิ์นะคะ สำหรับกรณีวาระที่เกี่ยวข้องกับการเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดที่แยกราชประสงค์นะคะ
หากออกมาช่วงบ่ายวันนี้ก็นับว่าจะเป็นเกณฑ์ต่อไปนะคะ
หากมีกรณีที่คล้ายๆกันแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะในประเทศไทยค่ะ